ที่ภูเก็ตมีเหตุระทึกนะคะเพราะว่ามีคนไปเจอกระเป๋าเดินทาง
แต่ไม่มีเจ้าของค่ะลักษณะนี้ต้องสงสัยอยู่กลางร้านอาหาร
ใกล้กับร้านอาหารดังกลางเมืองภูเก็ตเลยนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องเข้าไปตรวจสอบแล้วก็นี่แหละค่ะ
ของจังหวัดภูเก็ตพร้อมกับสายตรวจหน่วยกู้ภัยมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ต
เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุริมถนนแยกออกจากถนนใหญ่
ในตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมืองภูเก็ตนะคะ
เจอกระเป๋าเดินทางสีน้ำเงินเนี่ยวางอยู่
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องปิดกั้นถนนบริเวณโดยรอบ
เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น
แล้วก็ตรวจสอบกระเป๋าจากภายนอกก่อนค่ะ
ลักษณะภายนอกเป็นกระเป๋าเดินทางทั่วไป
ที่ประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวเขาใช้เดินทางกัน
จากนั้นเจ้าหน้าที่ใช้ปืนยิงน้ำแรงดันสูงยิงทำลาย
ก็ไม่พบว่ามีการระเบิดเกิดขึ้นนะคะ

ไม่มีข้าวของหรือเสื้อผ้าอะไรอยู่เลย
ไปสอบถามประชาชนใกล้เคียงก็รู้มาว่า
เห็นกระเป๋าใบนี้วางตั้งแต่บ่ายวานนี้แล้วค่ะ
ซึ่งคาดว่านักท่องเที่ยวอาจจะไปนั่งรับประทานอาหาร
แล้วก็เปลี่ยนกระเป๋าใบใหม่เพื่อใช้เดินทางต่อ
และทิ้งใบเก่าเอาไว้ก็เป็นได้
เจ้าหน้าที่ก็จะตรวจสอบแล้วก็หาเจ้าของกระเป๋าต่อไปนะคะ
ลูกซองยิงหรือมันวางระ